เรื่องของผลกระทบนะครับเมื่อวานก็มีหลายสโมสรได้แถลงการ

เกี่ยวข้องกับล้มบอลรวมถึงห้านักฟุตบอลอาชีพ

คมลงโทษได้โดยตรงก็คือไม่มีกำหนดเลย

เพราะว่าเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีสำหรับวงการฟุตบอลไทยครับ

ที่โดนผู้ต้องหาเหล่านี้สามฤดูกาลหน้าเปิดใหม่เนี่ย ยังกลับมาเล่นได้ทำหน้าที่ได้
คงไม่ครับ เพราะว่าในเมื่อคุณมีมนทินแล้วผมคงไม่กล้าให้มาทำหน้าที่หรือให้มาเล่น
ถ้าผมทำอย่างนั้น น้องๆก็เอาผมเละอะดิ เอาละ

เดี๋ยวห้านาทีสุดท้ายโดนแล้ว เขาก็สงสัย

ตรงที่ว่าถ้าเสียบางนัดอีกนัดหนึ่งไม่โดนไม่เป็นไร

อีกหนึ่งคนนะครับนรงวงทองคำนะครับ

เพราะว่าเขากำลังจะมีโอกาสย้ายไปราชบุรีในซีซั่นหน้า

ในการเจรจาเพื่อดึงตัวไปร่วมทีมนะครับ

แล้วก็อีกหนึ่งคนก็คือสุธิพงศ์เหลาพร
คนนี้ก็โอ้โหฟอร์มยอดเยี่ยมมากของราชนาวีนะครับ

สุดท้ายก็น่าต้องพับแผนไป

ส่วนเหตุการณ์นะครับที่เราเคยนึกถึงกับเรื่องของการล้มบอล
ตอนนี้เหตุการณ์ที่เราในยุคเรา
จะเป็นเหตุการณ์ที่คนจะพูดไปถึงรุ่นลูกรุ่นหลานแล้ว
แต่สมัยที่ผมยังเป็นเด็กก็คือเหตุการณ์นี้
ต่อหนึ่งแล้ว เดอะตุ๊กนะครับเปียพงผิวอ่อนก็ต้องนัดสื่อมวลชนไปสาบานที่วัดพระแก้วเลย ว่าไม่ได้ล้มบอลหากล้มบอลนี้ก็ขอให้มีอันเป็นไปในห้าวันเจ็ดวันแต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ทำขอให้ครอบครัวของตัวเอง อือฮึ
มีความสุขความเจริญจากนั้นเขาก็หันหลังให้กับทีมชาติเกือบสามปีก่อนที่จะกลับมาเล่นให้กับทีมชาติอีกครั้งหนึ่งนะครับ